ช่วงนี้แล้วนะคะที่นักเสี่ยงโชคนักเสี่ยงดวง

เพราะคราวนี้เนี่ยสองซุปตาเข้ามาเผยเลขเด็ด
ที่แต่ละคนอุดหนุนรัฐบาลให้พอลุ้นโชคกันอยู่บ้าง

ทั้งพี่ยิ่งยงและพี่มนต์สิทธิ์เจ้าพ่อเลขดัง
จะมีอะไรมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐกันบ้าง
ไม่ใช่อาจารย์ให้หวยนะ

แต่ว่าแต่ว่าก็ซื้อลอตเตอรี่เหมือนกัน
เพิ่งซื้อไปสามใบ ก็คือ ขูดเผื่อมีหวย
แล้วก็เก้าสี่แล้วก็ห้าศูนย์สองที่ซื้อนะ

กับสี่สองแค่นั้นแหละสามตัว
รู้สึกว่ามีแปดวนแต่จริงแต่งวดนี้มันแปดมันอาจจะอาจจะหนีไป
อาจจะพวกเจ็ดเข้ามาแทนอะไรอย่างนี้

ทุกคนเราเราเราสนับสนุนรัฐบาลอยู่แล้ว แล้วก็เราต้องซื้ออยู่แล้วลอตเตอรี่ซื้ออยู่ทุกงวดอยู่แล้ว
ซื้อเยอะมากก็ถูกเยอะมากนะไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับอย่าไปงมงายมาก

วัลสลากกินแบ่ง รัฐบาลโอ้โหต้องบอกว่าพี่มนต์สิทธิ์เนี่ยเขาเป็นเจ้าพ่อตัวจริง วันนั้นเขามาออกตลอดข่าวดิฉันแบบแอบให้เขากระซิบกระซิบเท่า ไหร่ เลขเดียวกับ ที่บอกนั่นแหละเหมือนเรียนวิชาคณิตศาสตร์อยู่อะคุณตัวจริง เลขเดียวกันไหมกับเมื่อ กี้ เออ

แต่ว่าอย่างที่บอกแหละว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อ
แล้วก็ใช้วิจารณญาณด้วยที่สำคัญคือ
อุดหนุนสลากินแบ่งรัฐบาลแบบถูกกฎหมาย